บางคนเนี่ยนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
บางคนก็ทำตามแต่บางคนบอกว่าว่างงานแบบนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี
ทำบาปเลยละกันค่ะสองจุดหลักหลักนะคะ
ทำบาปฝ่าวิกฤตโควิดปฐุมธานีกับที่นครปฐม
ไปดูที่ปฐุมธานีก่อนค่ะจุดนี้หัวขโมยเข้าไปที่หอพักอนันต์แน่
สายตูดสายไปสายมาชีวิตดีดีเนอะ ไปทำอะไรอะ
ถอดขโมยชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ทั้งท่อไอเสียทั้งที่พักเท้า
เอาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนัก
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะกลัวอะไรดีระหว่างโควิดกับเนี่ยมันแพร่ระบาดแบบนี้
ขโมยขโจรค่ะ นี่เป็นภาพนะคะขณะที่คนร้ายจะบอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยภายในชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางครูวัดอำเภอเมืองปฐุมธานี
เจ้าของรถเป็นผู้เสียหายตอนนี้ทุกข์ใจมาก
ชื่อว่าคุณจิรพัฒน์ศรีสุวรรณบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ค่ำคืนสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาคนร้ายคาดว่าไม่ต้องคาด
แล้วค่ะกล้องวงจรปิดมันเห็นอยู่แบบนี้มากันสองคน
เข้าไปขโมยท่อไอเสียที่พักเท้าคันสตาร์ทพร้อมกับทำลายเบ้ากุญแจ
แล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านถูกขโมยลักษณะเดียวกันอีกค่ะรวมแล้วความเสียหายของรถมอเตอร์ไซค์จุดเนี้ย
สี่คันด้วยกันหลังเกิดเหตุเจ้าทุกข์นะคะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแต่จนแล้วจนรอด
เหตุการณ์เกิด สามสิบ มีนาคม หก เมษายนผ่านไป
ตำรวจยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ ทีนี้ผู้เสียหายทำไงอะ
บอกว่าต้องเสียเงินไปซื้อท่อไอเสียใหม่มูลค่าเกือบ สองพัน บาทนะคะ
ตายแล้วงานก็ไม่ได้ทำเสียเงินก็ต้องเสีย
ไปซื้อท่อไอเสียใหม่มาใส่แทนของเก่าที่ถูกขโมยไปนะคะ
ส่วนผู้เสียหายบางคนบอกว่าต้องจอดทิ้งไว้อย่างนั้นเลยอะเพราะอะไรอะ
เพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปซื้อท่อไอเสียมาใส่อันใหม่มาใส่
ก็เลยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นบ่อยบ่อยมากถึงบ่อยมากที่สุดนะคะ
จุดที่สองจัดมาค่ะ ที่จังหวัดนครปฐม นี่หนักกว่าอีกค่ะ
เข้าไปขโมยตู้บริจาคแบบนี้ไม่ได้กลัวบาปใดทั้งสิ้น
ไม่ละอายฟ้าไม่ละอายดินนะคะนี่คุณจะบอกว่า
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะเอาไปเลยค่ะ

ก็คือบริเวณภายในวิหารวัดบางช้างใต้ตำบลบางช้าง
ถามวัยวัชกรวัดค่ะพาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แบบนี้นะคะภายในวิหารหลวงพ่อใหญ่ คุณเห็นไหม
ที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยภายในอุโบสถเนี่ยภายในวิหารเนี่ย
มีรูปปั้นหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาส สามองค์อะค่ะ
อยู่อย่างนั้นนะคะแต่ถามว่าละอายไหมกลัวไหมไม่ค่ะ
ยกใส่รถเก๋งมิซูบิชิสีแดงติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอมหลบหนีออกไปนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้โอ้มาดูลาดเหลาก่อน
ขับวนไปเวียนมาภายในวัดแล้วก็ขับไปจอดข้างวิหาร
หลังจากนั้นคนร้ายมานั่งไหว้ก่อนเลยค่ะนั่งไหว้อะไรอะ
ยังไงล่ะจะแก้กรรมเหรอหรือยังไงสุดท้ายขโมยนะคะ
ขโมยหลบหนีไปเนี่ยรถเก่งคันนี้แล้วป้ายทะเบียนคุณสุภาษารา
ป้ายปลอมด้วยจ้าป้ายปลอมด้วยจ้าเอากับเขาสิเออ
ทำชั่วมันอยู่ยากนะต้องหลบซ่อน
ทำดีอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติดีกว่านะคะช่วง